เรามาเริ่มต้นเช้านี้กับความน่ารักความสดใสความแสนรู้ของสัตว์กันหน่อยคุณผู้ชมมีทั้งนกสาลิกาดงแล้วก็เรื่องของปลาพลวงที่เขาไปดูดนมจากขวดนมของเด็กได้เอาพาไปดูกันหน่อยครับ
เริ่มแรกไปดูอะไรเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าทองนะเป็นเป็นนกขุนแผนนี่คุณผู้ชมดูสิฮะ
เป็นนกขุนแผนเหรอคะ นกขุนแผนหรือว่านกสาลิกาดงนะคือไปอยู่อาศัยที่อุทยานแห่งชาติ อวบหลวงที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะก็
โอ้ยน่ารักจัง ชื่อว่าน้องนัทดูสิฮะ
เชื่องมากเลยนะปกติเนี่ยนกกับคนจะไม่ค่อยอยู่ใกล้กันเท่าไหร่
ถ้าไม่ได้แบบเหมือนเลี้ยงมา ใช่ใช่น้องนัทเนี่ยคือเด็กชายนัทธนิตอุดมไพรวัน
อายุหกควบเป็นลูกของเจ้าหน้าที่คือนกเนี่ยมันชอบบินมาเล่นกับน้องนัทแบบสนิทสนมมาก
นั่งรูปหัวกันนั่งคุยกันคือคนเห็นเขาก็แปลกใจเฮ้ยทำไมนกถึงถึง
ถึงสนิทกับเด็กคนนี้มากขนาดนี้ ดูสิฮะ เนี่ย นกหรือหมาเอาดีๆ ค่ะ
เล่นกับน้องอยู่คนเดียวนะฮะเจ้าหน้าที่อุทยานเล่าบอกว่าเจ้าเจ้าทองเนี่ยนะ
เป็นนกป่าที่บินวนไปวนมามาหาอาหารกินรอบที่ทำการมาสักประมาณหกเดือน
แล้วนัทเนี่ยแหละน้องนัทเนี่ยเป็นคนเอาอาหารมากองเอาไว้ให้มัน
กินบ่อยเจ้าทองก็เลยคุ้นเคย เออให้ข้าวมันไง ให้ข้าวไง
ก็คุ้นเคยแล้วก็รักกันเมื่อได้ยินเสียงนัดตะโกนเรียกเจ้าทองจะบินมาทันที
มาให้รูปหัวรูปตัวได้นะแล้วคอยบินตามน้องแน็ตตลอด
กลายเป็นเพื่อนซีกันไปแล้วคุณผู้ชมเนี่ยฮะเออมันเป็นภาพที่น่ารักทีเดียวนะครับ
เวลาน้องนัทไปโรงเรียนเจ้าทองจะบินวนเวียนไปส่งเสียงร้องตามหาน้องนัท
เฝ้ารอให้น้องอะกลับมา เหมือนแบบอยู่ไหมอยู่ไหมแบบนี้นะเออ
พบได้ตั้งแต่เชิงเขาฮิมาลัยของจีนพม่าอินโดแล้วก็ไทยเนี่ย
พบได้เกือบทุกภาคนะครับยกเว้นภาคใต้ชอบอยู่ในเป็นฝูงเล็ก
ตามป่าละเมาะป่าโปร่งเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติ
ป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
น่ารักเนอะมันทำให้เรารู้ว่านกเนี่ย
บางทีไม่จำเป็นต้องขังมันก็ได้ เออถ้าถ้าเรา ใช่
เลี้ยงดูมันให้อาหารมันมันก็จะเหมือนสุนัขนะฮะ ใช่ค่ะ
มันจะคอยกลับมาหาเรานะครับอ้าวทีนี้เราลงใต้
ไปดูเรื่องของปลาคุณผู้ชม ไปที่วนอุทยานน้ำตกรามันตำบล
กระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาเขามีปลาพวง ค่ะ
พลวงเนี่ยมันชอบดูดกินอาหารจากขวดนมเด็กนักท่องเที่ยวก็ไปดู
ก็ตื่นตาตื่นใจทำไมปลาดูดจากขวดนมเด็กนะฮะ
นี่นี่นี่นะฮะเจ้าที่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
พลวงนับร้อยตัวเนี่ยที่อยู่ในน้ำตกก็จะมาหากิน
หรือว่าไปรออาหารจากนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว อ๋อเป็นอาหารเป็นเม็ดเม็ด
ประมาณนั้นนะฮะก็เลยลองหาวิธีดูซิว่าจะทำยังไงให้อาหารปลาพวงแบบใหม่
เขาก็เลยนำอาหารเม็ดเนี่ยละลายน้ำใส่ขวดนมขวดนมเด็กอะนะ
แล้วก็ให้ปลาลองลองดูดดูดปรากฏว่าเออปลามันดูดได้นะฮะ
ก็เลยสนุกกันใหญ่เลยนะ โถ กินดีก็ไม่ได้ต้องกินแบบมีกิมมิค
แต่ผมเกรงว่ามันจะไปเสียพฤติกรรมของของปลาหรือเปล่านะ ใช่ค่ะ
ก็เลยพากันหย่อนขวดนมให้มันดูดกันใหญ่เลย

เป็นปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียนนะครับ
มีขนาดใหญ่ตัวยาวสักประมาณหกสิบเซน

อาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่ตามแหล่งน้ำเชิงภูเขา
ว่าลำทานน้ำตกที่มีความใสสะอาดแบบนี้
คุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดพังงานะครับ